วุ้นรูปดอกกุหลาบ

คุณผู้ชมยังอยู่ในเรื่องของเทศกาลวันวาเลนไทยนะคะ
กระติบข้าวเหนียวปกติเป็นรูปอะไรคะ กลม

เป็นรูปทรงกระบอกเห็นไหมคะเป็นรูปหัวใจแบบนี้ค่ะ
แล้วจะบอกว่าตอนนี้นะยอดสั่งซื้อเนี่ยนะ
เข้ามาเยอะจนคนในชุมชนเขาทำไม่ทันนะคะ
เป็นสินค้าโอท็อปค่ะคุณผู้ชม เนี่ยของชาวบ้านตำบลทุ่งนางโอกอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร เออสวย
คุณเห็นไหมสวยมากเอาไปใส่ของได้ใช่ไหมคะ
ข้างในอาจจะก๊อฟซื้อมาสิแล้วก็ใส่เงินสักฟ่อนหนึ่งมาให้ดิฉัน

ให้ดิฉันค่ะ นะคะ คือชาวนาที่ยโสธรบอกว่าใช้เวลาว่างในช่วงการทำนานี่แหละค่ะ
มานั่งสารกระติบข้าวเหนียวส่งขายเป็นสินค้าโอท็อปนะคะเดิมทีเดียวเนี่ย
กระติ๊บข้าวเหนียวมันทรงเดิมคือมันก็ มันก็เพิ่มมูลค่าไม่ได้ถูกไหมคะ
แต่พอพอมาทำกระติ๊บข้าวเหนียวรูปหัวใจมูลค่าเพิ่มมันเยอะทีเดียวเชียวนะฮะ
แล้วยิ่งใกล้ช่วงกับเทศกาลวันวาเลนไทน์แบบนี้ยอดสั่งเนี่ยทะลุทะลวงมากทำไม่ทันเลยอะค่ะ
นางซ่อนกลิ่นหลักหารเล่าบอกว่าสารกระติ๊บข้าวเหนียวมากว่าสามสิบปีแล้ว
พอพัฒนามาเป็นรูปแบบหัวใจแบบนี้นะคะก็ทำให้เป็นที่ต้องการของลูกค้า
สั่งไปใส่ของขวัญให้กันในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์โดยปีนี้ยอดสั่งจองเข้ามามากเป็นพิเศษ
สารจนแทบไม่ทันค่ะเพราะว่าการทำกระติบข้าวเหนียวรูปหัวใจคุณรู้ไหมยากนะ
ยากกว่าสารแบบเดิมคือใช้เวลามากกว่านะคะ
สำหรับราคาขายกระติ๊บรูปหัวใจเริ่มตั้งแต่อันละ๑๕๐บาทก็ไม่แพงนะ
มันเป็นแฮนดเมสนะคะ จนถึงสามร้อยห้าสิบบาทแล้วแต่ขนาดแล้วก็ลวดลาย
แต่ถ้าเกิดว่าสั่งให้ทำขนาดใหญ่กว่านี้ก็สั่งได้นะ
แต่ราคาก็จะสูงตามไปด้วย
เอาล่ะใครที่สนใจนะฮะกระติ๊บรูปหัวใจแบบนี้นะคะ

นั่นไงหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้หน้าจอแล้วนะคะ

ถ้าสั่งช่วงนี้ไม่น่าจะได้ทันวันวาเลนไทยแล้วนะ
เห็นไหมขายของต้องมีไอเดียครับมีความแปลกความใหม่มันขายได้แน่นะ